พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ต่างจังหวัดหน่อยค่ะ
พาไปทั้งที่อายุทยาแล้วก็ลงใต้ไปที่นราธิวาส

บรรยากาศแต่ละจังหวัดเป็นยังไงบ้างที่อายุทยาก่อนเลยค่ะ

ได้เห็นที่นี่เนี่ยนะคะแล้วภาพมุมสูงแบบนี้

โดยเราพาไปดูที่วัดสาลาปูนวรวิหารที่อายุทยานะคะ
มูลนิธิพระคชบาลจากวังช้างอายุทยาและพเนียด
มีการนำช้างสิบเชือกมาร่วมเดินขบวนเฉลิมพระเกียรติ

พร้อมกับข้าราชการจากทางเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา

หน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อกจากนี้ก็มีการตักบาทข้าวสารอาหารแห้ง
พระสงฆ์สามเณรเจ็ดสิบเอ็ดรูป
และร่วมกันปลูกต้นรวงพึ่งซึ่งเป็นต้นไม้ประจำพระองค์
พร้อมกับปล่อยพันธุ์ปลาจำนวน เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบ ตัวลงคลองเมือง
เพื่อเป็นการอนุรักษ์สัตว์น้ำนะคะ
นอกจากบรรยากาศที่อยุธยาแล้วลงใต้กันบ้างค่ะคุณผู้ชม
ดูที่นราธิวาสโรงเรียนนาราศิกขาลัย
ที่ตำบลบางนาคอำเภอระแงะนะคะ
พ่อเมืองนราธิวาสนายสนั่นพงศ์อักษร
พร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยราชการและประชาชนทุกภาคส่วนเนี่ย
ก็สวมใส่ชุดปกติขาวแล้วก็เสื้อสีเหลืองนะคะ
ร่วมทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้ง

และมีการถวายเครื่องทัยธรรมผ้าไตรจีวรเป็นพระราชกุศล
และภายในงานก็มีประชาชนเนี่ยมาร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง

บรรยากาศที่ตลาดสดเทศบาลเมืองอุทัยธานี
หรือตลาดริมแม่น้ำสแก่กรัง
ทางเจ้าของร้านขนมคือขนมตือคาโคโบตันนะคะ
นี่ขนมถั่วทอดขนมเต้าหู้ทอดเนี่ยค่ะ
เจ้าของร้านใจดีเนี่ยก็คือคุณสัตกมลลิมเนียกุล
แล้วก็ภรรยาได้แจกขนมนี้ถวายเป็นพระราชกุศล
แล้วก็ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีในวันมหามงคลแบบนี้นะคะ

ว่ามีการแจกขนมถั่วทอดเต้าหู้ทอดฟรีแบบนี้

เอาไปทานกันในครอบครัวในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้
ทางร้านบอกว่าทำแบบนี้มาตลอดทุกวันสำคัญนะคะ
ถือว่าเป็นการแบ่งปันน้ำใจแล้วก็ทำทานให้กับผู้ที่ยากไร้ด้วยค่ะ